วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่หมอลำสาวเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนหน่อยนะฮะ
เธออยู่ที่หนองบัวลำพูนะแต่ว่าไปรับงานที่อุดรธานี
ระหว่างที่อยู่ที่งานเนี่ยไปถูกรองนายกอบตคนหนึ่งที่นั่นเนี่ย
เข้ามาทำร้ายนะฮะเข้ามาตบนะฮะ สุดท้ายเนี่ยพอจะเอาเรื่องเอาราว
เปิดก้นโชว์อีก เรียกค่าทำขวัญไปก็ไม่ยอมจ่ายนะครับ ค่ะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

ได้เลยถ่ายเลยตามคราวนี้ค่ะ
นู่นจังหวะจังหวะสุดท้ายของคลิปนะฮะ ค่ะ
แม้จะมีผู้ชายคนหนึ่งบังอยู่พอดีนะ พยายามจะไปบังเอาไว้ให้
ผู้ชายเสื้อเหลืองเป็นรองนายกอบต.

นี่ก้มเดี๋ยวต้องขอดูช่วงท้ายหน่อยนะ
จังหวะก้มตัวแล้ว เปิดก้นโชว์อะ ถงเกงลงไปอะ ดูสิฮะ ใช่ค่ะ
คือคนที่ถูกทำร้ายเข้าไปเนี่ยเป็น นักร้องของวงหมอลำนะฮะ
หมอลำสาวนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับ
นี่นี่จังหวะตรงนี้ นี่นี่นี่นะ
โอ้โหดูสิตีผู้หญิงด้วยถกก้นโชว์อีก
ผู้เสียหายก็เลยเอาคลิปมาลงติ๊กต๊อกเอาไว้นะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยบันทึกคลิปเอาไว้
รองนายกอบตแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
เราได้คุยกับทั้งสองฝั่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะคือทางผู้เสียหายเนี่ยที่เป็นหมอลำสาวบอกว่าพอเธอถูกทำร้ายไปเนี่ย
เพื่อนเธอด้วยนะฮะก็พยายามเข้าไปเจรจาบอกให้ผู้ชายคนนี้ขอโทษแล้วก็รับผิดชอบ
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ขอโทษท้าให้ไปแจ้งความแล้วถอดกางเกงเปิดก้นโชว์ อ่า
แล้วก็เดินหนีไปเลย มีอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน
รองนายกอบตคนนี้นั่งอยู่ที่เก้าอี้ หมอลำสาวที่ถูกทำร้ายกับเพื่อนๆก็ตามไปคุยด้วย
แต่ทางฝ่ายรองนายกอบตคนนี้พูดเหมือนเดิมบอกให้ไปแจ้งตำรวจเอา
แล้วไปผลักเขาอีกรอบนะ รอบนี้ไปผลักเขาอีก
เดี๋ยวดูนะฮะ นี่ดูสิ จนเขาหงายหลังล้มลงอะ
แต่ว่า ผู้ชายคนนี้รองนายกอบตคนนี้อ้างว่าป้องกันตัว
เธอเลยเอาคลิปมายืนยันว่าเธอยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวทุกผู้ชมดูนะฮะตอนก่อนถูกผลักเนี่ย ว่าเธอทำอะไรเขาหรือเปล่า
เธอยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรขลุกขลักเลย

แล้วรองนายกอบตบอกป้องกันตัว
เรียกค่าเสียหายไปสองหมื่นบอกมีให้แค่สองพัน
อยากได้มากกว่านี้ไปฟ้องเอาเธอเลยเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์
นี่นะฮะที่ถูกทำร้ายนะครับนางสาวแอนนานะฮะ
น้องแอนนานะครับนักร้องสาวของวงหมอลำนะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบมีนาคม
วันนั้นได้รับการว่าจ้างให้ไปแสดงหมอลำ
ที่งานฉลองยอดขายสากรชุมชน
ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี

ก็เล่นจนถึงตีสองอะนะ
พอตีสองทำการแสดงเสร็จ

หิวน้ำเธอก็เดินไปซื้อน้ำกิน

เธอก็พูดลักษณะบ่นให้ฟัง
บอกโอ้โหนี่อยากจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
แต่พอหมดเวลางานแล้วเล่นเสร็จแล้ว

เขาก็ถามว่าผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยเป็นใคร
เจ้าของร้านก็เลยชี้มือไปที่ผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่ยืนอยู่แถวนั้น

แล้วอยู่ดีผู้ชายคนนี้เนี่ยเดินเข้ามาหาเรื่อง

น้องแอนนาบอกตบหน้าน้องก่อนเลยฮะ

จากนั้นหัวหน้าวงเห็นก็เข้ามาห้ามเข้ามาแจ้งนะครับ
เข้ามาห้ามเข้ามาช่วยแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
ซึ่งฝั่งนั้นเนี่ยก็มาอ้างตัวว่าเป็นรองนายกอบต.
แล้วยังพูดจายั่วยุตลอดบอกว่าตัวเขาเนี่ยยิ่งใหญ่มาก

สุดท้ายก็เหมือนอีกคลิปหนึ่งพอตามไปเนี่ยจะเอาเรื่องเอาราวถาม

หลังจากเกิดเหตุทางคู่กรณีเนี่ย
คือตอนที่เกิดเหตุดูเหมือนเมานะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยน่าจะพอส่างแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะฮะติดต่อมาหาน้องแอนนา แล้วพูดว่า แค่ขอโทษเรื่องก็น่าจะจบใช่ไหม มันจะจบได้
ยังไงคะน้องเขามีแผลขนาดนี้

น้องบอกขอเรียกค่าทำขวัญสองหมื่นบาทแต่รองนายกอบตคนนี้บอกเยอะไปไม่ให้
ให้สองพันเท่านั้นแล้วก็ตัดสายทิ้งไปเลยฮะ
พี่ที่เป็นเจ้าของร้านนะคะเขาก็บ่นให้เราฟังว่าเขาอยากกลับบ้าน
แต่ว่าเขาบอกว่ามีผู้ใหญ่ในชุมชนไม่ให้เขากลับ ไม่ได้ทะเลาะกันด้วยค่ะ
หนูก็แค่ไปซื้อน้ำแล้วเขาไม่พอใจใครมาก็ไม่ไม่รู้แล้วก็เขาก็
ชกหนูแล้วก็แฟนหนูก็มาผลักออกไปคุยกัน
เขาก็พยายามหาเรื่องบอกว่าพวกหนูน่ะไปหาเรื่องเขา
ตอนนั้นตำรวจมาแล้วที่ว่ามันจะมีคลิปสุดท้ายนะคะ
สุดท้ายแล้วเขาก็ลุกขึ้นแล้วก็เขาผลักหนูล้มอีก
ก็ยังโมโหแล้วก็ยังไม่หายเจ็บเลยค่ะ ตื่นเช้ามาตาบวม
แล้วแบบว่า ป้าพูดว่าแค่ขอโทษก็น่าจะจบเนาะอะไรเงี้ย
หนูอยู่เฉยๆ หนูไม่ได้ไปมีเรื่องกับเขา
แล้ววันนั้นหนูไปในนามของนักร้องด้วยไปในนามของศิลปินด้วย
หนูไม่ได้ไปทะเลาะกับเขาแล้วเขามาทำร้ายร่างกายหนูซึ่งหนูก็เป็นผู้หญิงด้วย ขออภัยผมให้ข้อมูลผิดคือน้องบอกน้องแสดงเสร็จตีสอง ไปซื้อน้ำดื่ม ร้านน้ำบอกอยากกลับบ้านแล้วไม่ได้กลับผู้ใหญ่เขาสั่งบอกยังไม่ให้กลับยังไม่ให้ปิดร้านน้องก็เลยถามว่าใครแล้วร้านน้ำก็เลยชี้ไปที่ รองนายกอบ ค่ะ
เสื้อเหลือง แล้วเดินมาตบน้องเขาเลย ทุกผู้ชมครับเราได้ถามไปยังรองนายกอบตคนนี้นะครับเขาชี้แจงว่าอย่าง
ฮะทุกผู้ชมครับเขาบอกไอ้ตอนที่ว่าตบอะไม่ได้ตบนะ แค่ใช้มือเนี่ย ตบออกไปแต่มันไม่โดนมันแค่เฉียดหน้าไปนิดเดียว
ส่วนที่ถอดกางเกงโชว์ก้น ก็โมโหถูกถ่ายคลิป
แล้วยิ่งโชว์ก้นอีกอย่างเงี้เหรอคะ อยากให้เห็นก้นในคลิปด้วยเหรอคะ
โมโหถูกถ่ายคลิปอ่าส่วนเรื่องที่ไปผลักเขารอบหลังเนี่ย
ยังไม่ได้ชี้แจงยืนยันอะไรมานะครับแต่ทีนี้ที่ฝ่ายหญิงเรียกสองหมื่น
รองนายกอบตคนนี้บอกว่ามันเยอะเกินไป ใบรับรองแพทย์ก็ไม่มี
ถ้าจะให้เนี่ย ให้ได้แค่สี่ห้าพันเท่านั้นแหละ
ทีแรกบอกกับน้องว่าจะให้แค่สองพันพอนักข่าวไปถามบอกให้ได้แค่สี่ห้าพัน